ก่อนเกมของบุรีรำกับเมืองทองวันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับเดี๋ยวดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
เกมไทยลีกซึ่งเป็นคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมชเลยครับกลับมาเตะกันเป็นเกมใหญ่นะครับ
วันนี้จับตามองครับบุรีรัมย์จะเปิดบ้านเจอกับเมืองทองเจ้าถิ่นจะขาดสุประโชคสารชาตินะครับ
บาดเจ็บต้องพักอยู่ในช่วงระยะเวลาสองเดือนก็คาดว่าดาวยิงคนสำคัญอย่าง
เดียโก้หลุยซันโตรวมไปถึงชาชาโคโยนะครับที่ทำผลงานดีกับต้นสังกัดก็จะเป็นตัวหลัก
ส่วนตัวไทยก็ฝากความหวังไว้ที่จักรพันธ์แก้วพรมแล้วก็สุชานุษนุ่มนะครับ
นี่ครับดูคาถาครับ ดูคาถาครับ ไม่ใช่คุณเนวินคนเดียวนะครับตอนนี้ สวด กันเป็นทุกคนครับ โอ้โห คุณ คุณ เนวิน ไล่

คือช่วงหลังเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยแพ้สามนัดรวดเลยบุรีรัมย์นะครับ
ทำให้เสียสถิติที่ไม่เคยแพ้เมืองทองดังนั้นปีนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านพวกเขาตั้งใจมาก
ส่วนเมืองทองนะครับลูกทีมของทศตวรรณศรีปานติดทีมชาติไทยไปสิบคน

แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือการเดินทางกลับไปเจอทีมเก่าของธีราทรบุญมาทันเป็นครั้งแรก
ซึ่งเป็นทีมที่ทำให้เขาแจ้งเกิดขึ้นมานะครับ
ดูสถิติที่น่าสนใจหน่อยจากนั้นนะครับการเจอกันของคู่นี้ ยี่สิบสาม นัดนะครับ
เมืองทองชนะแค่สามนัดแต่ว่าเป็นการชนะรวดในปีที่แล้วที่ผมบอกไป
นั้นบุรีรำกดดันแน่นอนแล้วก็อยากจะกลับมาให้ได้ในเกมนี้เลยนะครับ
ส่วนสถิติ ชนะติดต่อกันนะครับเมืองทองเพิ่งจะสร้างบริษัทใหม่ในวงการฟุตบอลไทยชนะติดต่อกันสิบห้าเกม
ดังนั้นเนี่ยเกมนี้พวกเขาก็ต้องการที่จะชนะอีกนะครับเพื่อทำสถิติให้เยอะขึ้นไปเรื่อย
สถิติของกวินอีกหนึ่งเรื่องนะครับไม่เสียประตูห้าร้อยสี่สิบนาที
ถ้าเกิดทำได้จะขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับที่ไม่เสียประตูติดต่อกันรองจากศิวรักษ์เทศสูงเนินประตูของบุรีรัมย์ที่ทำไว้ แปดร้อยสิบสี่ นาทีเป็นสถิติที่จบไปแล้วของทางศิวรักษ์
แต่กวินยังสามารถที่จะทำเข้าไปใกล้ได้หรือว่าทำแสงได้ต้องดูเพื่อนต้องช่วยกันนะครับ
ในวันนี้ทั้งสองทีมก็ไร้พ่ายมาในปีนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับเดี๋ยวน่า ติดตามข้อนี้
ข้อสี่นี่แหละน่าสนใจที่สุด ทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใคร แต่ว่าวันนี้จะต้องมีคนแพ้แล้วล่ะ ใช่ครับ
ถ้าออกเสมอก็ดีนะครับก็ไปกันต่อแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นงานงานหนักอะ
คือต้องเล่นกันถึงดีกาคือจบเก้าสิบนาทีนี่เดือดแน่นอน